เรื่องของก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือออกมาว่าจะมีนางเอกเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นนางเอกดังแล้วกำลังจะย้ายช่องค่ะ
ก็ไปตกที่คนนี้คือก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาบอกว่านางเอกตัวท็อปของช่องช่องนึงเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาแล้วก็จะไม่ต่อสัญญากับทางช่อง
ต้นสังกัดอักษรย่อของนางเอกคนนั้นเนี่ยเขามีด้วยกันหกข้อ
อันนั้นมีไม่กี่สามคำใบ้อันนี้มีหกคำใบ้นะคะนางเอกแซ่บ

เรตติ้งสูงยุคทีวีดิจิทัลสองอยู่
นี่เนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเคยติดท็อป

ของหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยเป็นเอกลักษณ์เหมาะสมกับการ

หกไม่โสดแต่ยังไม่แต่งงาน
หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่น้องแต้วค่ะ
แต้วนัทพรล่าสุดผู้จัดการคุณแต้วเขาออกมาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยแต้วยังมีสัญญากับช่องเดิมอยู่อีกหลายปี
เพราะฉะนั้นน่าจะไม่ใช่แต้ว
ส่วนคุณดิวปิ่นกมลก็ออกมาคอนเฟิร์มอีกนะคะ
บอกว่าน้องแต้วเนี่ยยังอยู่ที่ช่องสามแล้วก็ไม่ได้ย้ายช่องไปไหน
ดังนั้นไอ้หกคำใบ้นั้นพี่ต้องไล่กลับไปดูใหม่ว่าใคร
สรุปคุณแม่แหละเป็นคนให้คำใบ้ใหม่
ชื่อว่าเบลล่า พูดขึ้นมาเฉยเลยเนี่ย อ้าว เบลล่าเหรอแม่
เพราะฉันเห็นผู้จัดการนางมาเดินอยู่ที่ตึกอะ

เขาก็มาได้คุณแม่ เขาดูเด็กหลายคนคุณ แม่

พี่เนี่ย อ๋อแพรพลอยเคยอยู่แกมมี่มาก่อนอยู่แล้ว

เคยเคยติดท็อปฟิฟตี้หญิงสาวที่มีใบหน้าสวยเป็นเอกลักษณ์

บุภเพไงสุดยอดของเรตติ้งก็บุภเพไง
ปรากฏการณ์เรตติ้งยุคทีวีดิจิทัลใช่ อยู่วงการไม่ต่ำกว่าสิบปีเล่นละครไม่ต่ำกว่าสิบกว่าราง อะแล้วมีอะไรอีกอะ อยู่ในวง

นักแสดงนำหญิงมาแล้วหลายเวที ก็เบลล่าไงฟาดหมดตั้งแต่เล่นกับ
คุณไอ้ใหม่เล่น ช่องน้อยสี ไม่โสดแต่ยังไม่แต่งงาน มีใบหน้าสวยไป

การแฟชั่นด้วยนะ ก็สวยอะอะเบลล่าสวยไหมล่ะ สวย ไม่โสดแต่ยังไม่แต่งงาน

ไม่ใช่น้องแต้วรอน้องเบลล่าออกมาตอบ
ประเด็นนี้เพราะว่าอันนี้ผู้จัดการของน้องแต้ว

แต่เขาบอกว่าอยากทำอย่างอื่น

เอาอีกแล้วเนี่ยเรามีติดกันอยู่เนี่ย

แล้ว หนูไหว้พี่อยู่

อย่าอย่าอย่าเธอเธออย่าใช้คำว่ามดดำไปอยู่กับเธอ

เดินไปด้วยกันเนี่ยยังไงรู้อะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาเลยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบมันไว้เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับแม่งเลยพวกนี้อย่างเงี้ย เนี่ย